คุณผู้ชมวันนี้ไปพบกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาพร้อมกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพมาร่วมวิเคราะห์ให้ฟังกันสดๆเลยครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยรู้สึกว่าก็ดูทรงแหละ
ส่งมาเป็นอาทิตย์แล้วจะสองอาทิตย์แล้วนะนะครับ
กลับไปสู่สภาวะคล้ายต้นปีเลยนะครับ

อยู่ในช่วงเทรนด์ที่ค่อนข้าง sideway

ล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ยนะครับ
แต่เมื่อวานนี้นักทุนสถาบันยังซื้อสุทธิอยู่นะครับ หนึ่งพันเก้าอ่าใช่

สองหมื่นห้าพัน ล้าน อ๋อ เริ่มเริ่มกลายเป็นขายแล้ว
ใช่จริงตั้งแต่ต้นปีนักทุนต่างชาติซื้อมาตลอด
นะครับ มาช่วงเดือนตุลานี่แหละรู้สึกว่าเริ่ม ใช่ครับ
ขายแล้วก็เริ่มขายหนักนะครับก็เน็ตสุทธิแล้วนะ
จะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านที่ขายออกไปนะครับ
แต่คนที่ซื้อสุทธิและซื้อหนักจริงก็คือนักทุนสถาบันในประเทศ
น่าสงสัยนะทุนสถาบันนี้เอาเงินมาจากไหนพี่ทศ
ก็ต้องบอกว่าต้องนักลงทุนสถาบันเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น
เราเชื่อมั่นว่าประชาชนคนไทยเราเนี่ยก็เริ่มหันกลับมาดูในเรื่องของการลงทุนมากขึ้น
ครับ นะคุณเน็ตนะผมมองว่าวันนี้คนไทยเนี่ยเริ่มมีความรู้
แล้วเริ่มที่จะหาช่องทางในการลงทุน
เพื่อให้ได้ผลตอบแทนหรืออาจจะเพิ่มความเสี่ยงในเงินของตัวเองให้มากขึ้น

แล้วก็เราต้องเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมต่าง
หรือแม้กระทั่งบลหรือบริษัทหลักทรัพย์อย่างบลบัวหลวงเนี่ย

ใช่ก็ทั้งบลบัวหลวงและบลจบัวหลวงเนี่ยก็ให้ความรู้แล้วก็
ให้ประสบการณ์กับการลงทุนของประชาชนกับประชาชนคนไทยมากขึ้น
อ่านะครับเพราะว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยปีนี้นะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะทีเดียวนะ อ่า
ถ้าต่อเนื่องกับปีที่แล้วนี่ถือว่าเยอะทีเดียวนะ

ปีนี้บวกไปอีก สี่จุดแปด นี่ก็ถือว่าเยอะทีเดียว
ถ้านับทบต้นนี่ก็ต้องถือว่าเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ปีที่ผ่านมา แล้วของคนอื่นล่ะคุณเน็ต ใช่นะครับ

ลุ้นทุกทีนะครับเมื่อวานนี้ดาวโจรปิดไปที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่ จุด
บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบแปด จุด เยอะทีเดียวนะครับ

ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ที่บอกโอ้โหดูขนาดใหญ่ไม่น่าจะขึ้นได้เยอะ

ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ เทียบกับประเทศไทยถือว่าเยอะมาก ว้าว นี่
เดี๋ยวก่อนที่ผมร้องว้าวนี่เพราะว่าไซส์ของดาวโจนส์นี่มันใหญ่มากเลยนะ
ตลาดหุ้นไทยนี่หลักพันใช่ไหมดาวโจนี่เขาหลักหมื่น

ดังนั้นเนี่ยการที่ขึ้นขนาดนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่านั่นคือโลกเนี่ย
เขาเรียก สินทรัพย์ของโลกเนี่ยมันมันใหญ่ขึ้นอีกยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ

ดังนั้นก็หนีไม่พ้นครับที่เราจะเห็นว่าปีนี้เนี่ย
เศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ย ดีขึ้นหมด ต้องดีขึ้น
โดยเฉพาะประเทศไทยก็รับอานิสงส์ชัดเจน

แต่ว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของสินค้าเกษตรก็เริ่มดีขึ้น
นะครับคือไม่ตกต่ำกว่าเดิมแล้วล่ะเริ่ม นิ่งแล้ว ใช่
แล้วก็เริ่มเรื่องการส่งออกก็ดีขึ้น เรื่องการท่องเที่ยวก็ดีขึ้น
ดังนั้นเราจะบอกว่า คนของโลกคนทั้งโลกเนี่ย
มี value หรือมีสินทรัพย์ มากขึ้น ดีขึ้น
อ่านะครับจริงไม่ใช่ไม่แค่เฉพาะดาวโจรนะ
ทางตลาดทางญี่ปุ่นนะครับหรือนิเกอินะครับ
ปีนี้ก็บวกไปแล้วนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน

โอ้โหไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ประเทศอย่างอเมริกานะครับ
ใหญ่ๆยุโรปแล้วยุโรปเป็นไงบ้าง
ถ้าเกิดไปทางฝั่งเยอรมันนี่ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะ

ทางฟุตซี่ก็ไม่ต่างกันนะครับ

สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดมี Brexit นะ
ดังนั้นเนี่ยก็เห็นนะครับว่าก็อยากฝากทุกคนเหมือนกันว่า
วันนี้เนี่ยคือคือ asset เนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าพอเศรษฐกิจมันดีเนี่ย

ตลาดหุ้นไม่ได้บอกว่าปัจจุบันดีแล้วหุ้นถึงจะขึ้นนะ
เขามองว่าอนาคตจะดีหุ้นถึงจะขึ้น

นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นการเชื่อมั่นได้ว่าเศรษฐกิจของของโลกเลย

ในอนาคตเนี่ยก็ยังน่าจะมีการขับเคลื่อนในทางที่ดีได้

แต่ที่ไฮไลท์เลยพี่ทศนี่อยากให้ไฮไลท์คือประเทศนี้
ใกล้ๆประเทศไทยฮ่องกง
ดัชนีฮั่งเส็งนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปี
เยอะทีเดียว

ก็น่าจะรับการฟื้นตัวมาจากเศรษฐกิจของจีนเนี่ย
ที่เริ่มจะดีขึ้นแล้ว

ตอนนี้เนี่ยจีนเองก็เริ่มมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ก็เริ่มจะ inject เงินเข้าไปมากขึ้น

ดังนั้นเราก็เชื่อว่าฮ่องกงเองคงได้รับอานิสงส์จากประเทศ

เริ่มหยุดในการที่จะเซไปเซมา

แล้วกำลังจะเริ่มโต นำเลยนะครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มดีขึ้น
สิ่งที่คุณต้องติดตามก็คือตอนนี้อัตราดอกเบี้ย
วันนี้เลยเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ที่ตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐกำลังประชุมอยู่
วันนี้คืนนี้ คืนนี้เลยวันคืน ประมาณสัก กี่โมงแล้วเกือบเที่ยงคืนมั้ง น่าจะเริ่มมีการประกาศแล้ว อ่า เศรษฐกิจดีขึ้นดอกเบี้ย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

เยเลนเคยคาดการณ์ไว้หรือเปล่าว่าปีหน้าจะขึ้นประมาณ สาม ครั้ง
ณ สองจุดสองห้า อ่า แต่ถ้ามากกว่านั้น อันนี้ต้องมาดูแล้ว แล้วก็กลับมาดูประเทศไทยด้วยเหมือนกัน ว่าก ใกล้ อ่า ใช่
งจะมีการเริ่มจะขยับขึ้นในปีหน้าบ้างหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยของประเทศไทยตามประกาศของกนงเนี่ย

ถ้าเกิดปีหน้ารู้สึกทางอเมริกาเนี่ยขึ้นไปสองกว่า
ใกล้สามเนี่ยส่วนต่างจะเยอะขึ้นเรื่อย
ถ้าเราไม่ขึ้นนี่ผมว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเงินต้องไหลกลับในต่างไปต่างประเทศแน่นอน
แต่ประเด็นคือถามว่าเงินจะไหลกลับอย่างรุนแรงไหม
ก็ต้องถามต่อว่าแล้วประเทศไทยของเราล่ะ
ให้ผลตอบแทนในการที่คนจะเข้ามาลงทุนเนี่ย
ชดเชยในส่วนต่างตรงนั้นได้หรือเปล่า
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ใกล้

ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะลงทุนนะทำโรงงานสักโรงงานหนึ่ง ใช่

ถูกต้องครับ เคยคาดการณ์ว่าจะได้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์

ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพิ่มส่วนต่างจากดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ประเทศไทยต้องพัฒนาตัวเองแล้วปรับตัวเอง
ให้เป็นยังเป็นยังเป็นประเทศที่น่าสนใจอยู่
และมีผลตอบแทนที่ขยับสูงขึ้นได้ในอนาคต
นะครับก็นี่ก็เอาสาระดีมาฝากเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย

ครบถ้วนนะครับขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับครับผม

สำหรับคำแนะนำเช้าวันนี้กับเรื่องของดอกเบี้ยครับ